ถ้าเล่าข่าวบอกว่ามีแก๊งวัยรุ่นยกพวกยิงกันจนทำให้มีคนตายหนึ่งคน
คุณผู้ชมอาจจะไม่แปลกใจแล้วเพราะเกิดขึ้นรายวัน
เกิดขึ้นเกือบจะทุกที่เลยคนแถวนั้นระแวกนั้นเขาก็ไม่ได้แปลกใจแล้วเหมือนกัน
เพราะมันเกิดขึ้นทุกวันแต่เขาบอกเขาเบื่อ
เขาไม่ไหวแล้วเขาจะอยู่กันยังไงอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยตรวจสอบและแก้ปัญหานี้ให้ทีได้ไหม
เพราะล่าสุดที่กระทุ่มแบนค่ะวัยรุ่นนี่ยกพวกซิ่งมอเตอร์ไซค์กันไปเลยนะ
คว่างทั้งระเบิดปิงปองปืนก็ยิงสุดท้ายยิงคู่อริตายไปหนึ่ง

นี่ค่ะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่แยกสาครเกษมตำบลอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร
ตีสองเจ็ดนาทีคุณผู้ชมจะเห็นมันมีแสงวาบประมาณสามครั้งแล้วก็เสียงระเบิดตู้ม
มันคือระเบิดปิงปองนะคะแล้วก็จะได้ยินเสียงปืนอีกประมาณ
ถึงห้านัดด้วย มันเป็นเสียงที่กลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยทั้งเคลี้ยงทั้งยิงใส่กลุ่มผู้ตายที่อยู่อีกฝากฝั่งถนนหนึ่ง
และยังมีเสียงตะโกนด่ากันไปมาด้วยนะคะ ไปดูวงจรปิดอีกมุมนึงที่อยู่อีกฝากถนนค่ะ
จะเห็นเลยว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมานี่ วนไปที่หนึ่ง วนมาอีกแล้วเห็นไหม อืม
เนี่ยวนกันอยู่อย่างนี้ค่ะแล้วก็มีแสงแสงระเบิดด้วย แล้วสุดท้ายค่อยออกจากที่เกิดเหตุกันไป
วงจรปิดที่ร้านค้าจะเห็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายขี่ผ่านกล้องก่อนจะมีแสงระเบิดและแสงปืนเกิดขึ้นในกล้อง
แล้วก็จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งข้ามถนนตามมาก่อนที่จะวิ่งกลับไปทางเดิม
แล้วก็มีรถเก๋งสีดำของเพื่อนผู้ตายขับมาจอดในซอยก่อนถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีคนวิ่งไปช่วยผู้ตายด้านหน้าปากซอยเนี่ยค่ะที่เราวงแดงไว้ให้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองนะคะที่ตลาดนัดอัศวินถนนเพชรเกษมอ้อมน้อยสมุทรสาคร
คนตายชื่อฟิล์มนะคะอายุเพิ่งจะสิบเจ็ดปีเองค่ะ
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนไม่ทราบขนาดเข้าหน้าอกด้านขวาเสียชีวิตเลย
อีกคนชื่อนนอายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันคนนี้โดนยิงที่ชายโครงด้านซ้ายได้รับบาดเจ็บค่ะ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่นะคะไปคุยกับตำรวจไปคุยกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ที่กำลังเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เขาบอกในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืน
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่กลุ่มผู้ก่อเหตุหลบหนี
เพื่อจะตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านเพื่อนของผู้ตายที่มักจะนัดมานั่งเล่นเกมกันนะคะ
พูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกเมื่อคืนฟิล์มกับเพื่อนเกือบสิบคนเลย
มานั่งเล่นเกมด้วยกันตอนตีสองแล้วก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกลับบ้าน

พอถึงแยกสาคอนเกษมบังเอิญไปเจอกลุ่มคนก่อเหตุ
ขี่รถเกาะกลุ่มกันมาเนี่ยสิบสี่สิบห้าคันค่ะ
อยู่คนละฝากถนนมาเป็นฝูงเลยนะคะสิบสี่สิบห้าคันเยอะมาก
ตีสองไม่นอนกันเลยเหรออะพอผ่านบังเอิญเจอกันเท่านั้นแหละ
กลุ่มคนก่อเหตุตะโกนด่ารวย แต่เขาเปลี่ยนตัวอักษรข้างหน้าที่ไม่ใช่รอเรือเป็นตัวอื่นนะคะ
ด่าคำหยาบเลย เออแล้วปลาระเบิดปิงปองมาใส่
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่แบบดื้ออย่างนั้นเลยค่ะแล้วกระสุนก็เข้าหน้าอกฟิล์มจนตาย
แล้วก็มีน้องอีกคนนึงที่บาดเจ็บโดนถากข้างลำตัวเข้าชายโครง
แล้วก็เอามีดฟันเอาปืนจ่อหัวด้วยเพื่อนในกลุ่มต้องอ้อนวอนขอชีวิตอะ
แล้วรีบพาผู้ตายและคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
กลุ่มคนก่อเหตุขี่ตามไปโรงพยาบาลอีกนะคะ

ไม่สนใจอะไรเลย แล้วเพื่อนผมก็ นอนกองกันแล้วมันก็เหมือนมันจะซ้ำแต่เพื่อนผมขอว่าอย่า

บำเพ็ญกุศลที่วัดนางสาวในอำเภอกระทุ่มแบนแล้ว

น้องเรียนมัธยมที่นี่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย

ยายของน้องฟิล์มที่เลี้ยงน้องฟิล์มมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ยายเนี่ยดูสิ ต้องยืนเกาะโลงดูร่างไร้วิญญาณของหลานอะ

ยายบอกยายเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดได้สองวัน
พอรู้ข่าวร้ายเนี่ยยายต้องรีบนั่งเครื่องบินกลับมา
หาร่างของหลานเลยค่ะ

ลูกเพิ่งจะเรียนช่างไฟฟ้าปวชปีหนึ่ง
ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งโดนยิงเจ็บมาเอง

ชอบออกจากบ้านดึกไปนั่งเล่นเกมกับเพื่อน
เมื่อวานเนี่ยช่วงกลางวันลูกก็มาขอเงิน

แล้วก็เอาแต่พูดคำว่าผ้าดิบผ้าดิบผ้าดิบอยู่ทั้งวัน

คือส่วนใหญ่ผ้าดิบบางทีมันก็ทำได้หลายอย่างเนาะ
แต่แม่ก็มองว่าผ้าดิบเขาก็เอาไว้ห่อศพด้วยไง
แม่ก็กังวลพูดอยู่ได้ผ้าดิบผ้าดิบ
ทุ่มลูกก็ออกจากบ้านไปหาเพื่อน

พยาบาลก็โทรมาแจ้งข่าวร้ายกับแม่นะคะ
พ่อของน้องฟิล์มก็บอกคืนก่อนเกิดเหตุพ่อก็ฝันไม่ดี

เช้าวันเกิดเหตุพอเล่าความฝันให้ลูกชายฟัง
แล้วก็เลยเตือนเลยบอกดูแลตัวเองดีนะฟิล์ม

พ่อบอกอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้หน่อย
จับให้ได้เร็วเลยเพราะนี่มันอุกอาจมากเลยนะ
อาวุธก็ครบมือกฎหมงกฎหมายเนี่ยไม่กลัวกันเลยเหรอ
แม่บอกว่าคบเพื่อนไม่ดีก็ไม่ดีแล้ว
หนูก็บอกอย่างนี้บอกน้อง
มีสามอย่างเป็นนักเลงน่ะไม่คุกก็ตายก็พิการ
แม่ก็บอกอย่างนี้ ไม่ต้องเรียนแล้ว
แม่บอกว่าอยู่บ้านแม่จะเลี้ยงเองก็บอกอย่างนี้
ก็ไม่ฟังน้องรักเพื่อน
พอเช้ามาผมก็ขับรถ ก็กลับมาตอนตอนเช้าใช่ไหมครับ
ผมก็มานั่งกินข้าวกับลูกแล้วเรียกลูกมากินข้าว
ก็บอกว่าฟิล์มพ่อฝันไม่ดีลูกพ่อฝันว่าหนูน่ะตาย

ก็เลยบอกให้น้องให้ระวังตัว

อยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มผู้เกาะเหตุนะคะ

ทีนี้พอไปไล่ตรวจสอบดูในโลกโซเชียลเนี่ย
เห็นว่าก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ท้าตีท้าต่อยกับกลุ่มของในบอมวัดใหม่
แล้วก็ในบอมหนองแข็มแต่ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
ก็เลยเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนไปทั่วค่ะ
ซวยจริงคือไปเจอแก๊งของน้องฟิล์ม
ที่ไปเล่นเกมบ้านเพื่อนแล้วกำลังจะขี่รถกลับบ้านกัน โอ้กำลัง
เหมือนคงคันไม้คันมือเปิดไปแล้วไม่มีใครตอบสนองอะ
ก็เลยใส่เขาแบบนั้นเลยโอ้โหนี่ตำรวจต้องตามจับให้ได้นะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองฝากดูแลลูกหลานด้วยนะ
ลูกหลานออกจากบ้านดึกดึกดื่นคือเนี่ย

อันตราย และไม่ใช่แค่ อืม